จนล่าสุดนายวีระสมความคิดออกมาตำหนิอดีตประธาน

เพราะว่าตอนแรกกรกตยื่นให้สารรัฐธรรมนูญช่วยพิจารณาใช่ไหมคะ

สารบอกแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของสารรัฐธรรมนูลที่จะมาพิจารณา
การกรกตก็ยืนยันนะคะว่าไอ้
การคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
ก็อย่างที่ทุกคนพูดกันนั่นแหละมันมีสูตรเดียว

แล้วมันก็เป็นอำนาจของกรกตที่จะต้องทำตาม
ไม่เห็นจะต้องไปเลือกสูตรอื่น
ที่คนนั้นคนนี้นักวิชาการหรือพักนั้นพักนี้เขาพูดออกมาเลย
สำนักงานกรกตรวบรวมความเห็นจากสังคมแล้ว
เอามาพิจารณาหาเหตุและผลว่าทำไมสูตรมันถึงแตกต่างกัน
แต่ไม่ได้เป็นการเสนอความเห็นให้กรกตเลือกสูตรใดสูตรหนึ่ง

ส่วนสูตรที่ว่าที่มีสูตรเดียวนี้จะเป็นสูตรไหนนั้น
ทุกคนจะรับทราบพร้อมกันในวันที่กกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
เอาก็น่าจะประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ถูกไหม

ทีนี้นายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก็ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะสำหรับเรื่องความไม่ชัดเจนในสูตรคำนวณหาสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
โดยบอกว่าก็ไปถามกรกตสิ
ก็หน้าที่ของเขาก็ไปถามเขาดู

ตำแหน่งตอนนี้คืออดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

พอสื่อถามว่าปวดหัวไหมคะ

นายมีชัยตอบว่าไม่สั้นไม่ปวดหัว

เลขาธิการเครือข่ายต่อต้านการคอรัปชัน
ก็โพสต์ข้อความนะคะทางเฟซบุ๊กบอกว่า
ถึงเวลานี้ได้เห็นถึงจิตสำนึกในความรับผิดชอบของประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
และในฐานะของสมาชิกคอสชแล้วหรือยังล่ะ
เป็นคนร่างกฎหมายนี้มากับมือแท้
แต่เมื่อชาติและประชาชนต้องการความชัดเจนให้ช่วยชี้ถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของสูตรคำนวณ
นายมีชัยกลับปัดความรับผิดชอบอย่างไม่แยแสโยนไปให้กรกตตัดสินใจเอง
ทั้งที่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ของชาติและประชาชน
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของนายมีชัยจำเอาไว้
ต่อไปอย่าให้นายมีชัยร่างกฎหมายใดๆอีกแรงนะคะ
นี่ เอ้า นายกว่าไงคะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกมา
พูดถึงสถานการณ์การเมืองโดยรวมนะคะเพราะว่าหลายฝ่ายบอกว่า
ตกลงเลือกตั้งครั้งนี้โมคะไหมคะท่าน ยังไงกันแน่ นั่นสิ
นายกบอกได้ยินคำนี้มาบ่อยมากได้ยินมาตลอดเลย
โมคะโมคะเลือกตั้งเป็นโมคะเนี่ยขอร้องเลยนะ
อย่าคิดกันไปคนละทางสองทางจนมันเลอะเทอะ
เมื่อกรกตสั่งให้นับคะแนนใหม่แล้วยังไม่พอใจอีก
ก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้แล้วนะถ้าคิดกฎหมายเข้าข้างตัวเองแบบนี้
ไม่มีใครไปไหนได้หรอก
ว่าจะมีม็อบทางการเมืองเกิดขึ้นหรือไม่จากความไม่แน่นอนทางการเมือง
ความไม่แน่นอนก็คือเรากันเองก็พูดกันไปกันมาจนมันเสียหาย
ใช่ไหมรัฐบาลก็ยืนยันว่ารัฐบาลแน่นอน
รัฐบาลมีกำหนดกฎกฎิกากำหนดห่วงวันเวลาต่างไว้ทั้งหมดนะครับ
ในการเดินหน้ามาตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นนี่คือความแน่นอนของรัฐบาล
นะครับ และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนก็ทำให้ทุกอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่แน่นอนเกิดขึ้นมา
เนื่องจากพวกเราหลายคนก็พูดจาคนละทางสองทาง
บางทีก็ไม่ได้ยึดกฎหมายกระบวนวิธรรมเป็นหลัก
หรือคิดกฎหมายเข้าข้างตัวเองตลอดมันก็ไปไม่ได้หมดนะ อะก็ประชาชนรอดูนะครับ หวังว่าการเมืองจะเดินทาง